แล้วก็มีคำตอบสำหรับเหตุการณ์สะเทือนขวัญฆ่ามัดมือมัดเท้า
เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปที่ชายชาวไต้หวันไปพบศพเขาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ย่านอุดมศุกร์นะคะล่าสุดตำรวจจับผู้ชายสองคนค่ะ
เป็นชาวเมียนมากับชาวแคเมอรูนแล้วก็ให้การซักทอดไปถึงผู้หญิงไทยคนหนึ่งด้วย
ว่าว่าจ้างเขาให้สะกดรอยตามผู้ชายที่เสียชีวิตคนนี้นะคะ
นายซูเชียงเฉินอายุ สี่สิบแปด ปีชาวไต้หวันค่ะที่ไปพบศพในห้องพักชั้นหกโรงแรมที่ซอยอุดมสุข
ถูกฆาตกรรมมัดมือมัดเท้าตีด้วยของแข็งแล้วในห้องพบตู้เซฟขนาดย่อมสองตู้
กระเป๋าเดินทางสองใบซึ่งถ้ามาดูประวัติผู้ตายเนี่ยนะคะ
มีประวัติเคยถูกดำเนินคดีค้ามนุษย์และคดีช่อกงที่ไต้หวันแต่ว่ารับโทษไปแล้วนะคะ
แล้วถ้าไปดูไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเข้าประเทศไทย สิบสี่ พฤศจิกายนตอนตีหนึ่ง
พักที่โรงแรมนะคะตอน เที่ยงสี่สิบสามนาที
ระยะเวลาที่หายไปกว่าสิบชั่วโมงผู้เสียชีวิตไปหาเพื่อนที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็พักอยู่ด้วย สอบปากคำเพื่อนก็ทำให้ตำรวจทราบว่า
ก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยมาประเทศไทยแล้วฝากตู้เซฟไว้กับเพื่อนก็เลยไปเอาตู้เซฟนะคะ
หลังเกิดเหตุการสอบสวนของตำรวจสนบางนาเนี่ยเขาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะสิบหกพฤศจิกายนตีหนึ่ง
เขาพบผู้ชายต้องสงสัยสวมกางเกงขายาวหมวกแก๊ปนะคะเดินออกจากลิฟต์
แล้วไปที่ห้องผู้เสียชีวิตที่อยู่ชั้นหก แล้วหลังจากนั้นก็เดินกลับมา
ผ่านไปไม่ถึงนาทีค่ะมีชายสวมกางเกงขาสั้นชาวเมียนมาเดินเข้าลิฟต์ไปด้วยกัน
ทั้งสองคนนี้มีพฤติกรรมเข้าออกห้องของผู้ตาย
กล้องวงจรปิดหน้าลิฟต์พบชายคนนี้ค่ะเป็นชายชาวแคเมอรูนเดินออกมาจากลิฟต์
คาดว่าคนนี้ทำหน้าที่ดูต้นทางคือมีหลายคนนะคะ
ตำรวจรวบรวมพยาหลักฐานขอสารพระขนงออกหมายจับ
นายเจนซี่หรือนายสเวลินพแยเป็นชาวเมียนมา
แล้วก็ในจรแอคบอร์อายุ สี่สิบ ปีชาวแคเมอรูน
สองคนนี้นะคะข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วจับได้แล้วชาวเมียนมากับชาวแคมารูนสองคน
เจนซี่ชาวเมียนมาเนี่ยให้การบอกสมัครงานออนไลน์
กับผู้หญิงไทยคนหนึ่งซึ่งโพสต์หาคนทำงาน
ลักษณะสอดแนมสะกดรอยตามสืบอะไรอย่างนี้
แล้วก็จ้างเขาให้ติดตามผู้ตาย เนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ย
มีทรัพย์สินจำนวนมากและมีประวัติอาชญากรรมก็ร่วมกันกับนายจรและชายชาวตะวันตกรวมสามคนเป้าหมายก็คือเพื่อเอาทรัพย์สินค่ะไปเปิดห้องที่โรงแรมเพื่อที่จะติดตามโดย
เลยจนวันที่สิบหกพฤศจิกายนเข้าไปในห้องผู้ตาย
แล้วผู้ชายชาวตะวันตกเป็นคนจับผู้ตาย
ส่วนนายเจนซี่เป็นคนเอาเทปมัดและนายจรดูต้นทาง
จากนั้นลื้อค้นหาทรัพย์สินแต่ไม่พบเงิน
ก็เลยเอาโน้ตบุ๊กกับโทรศัพท์ไป ในจรเนี่ย
ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาและบอกว่าตัวเอง
เป็นครูสอนภาษา ซึ่งเรื่องนี้นะคะรองผู้บัญชาการ ครับ
ตำรวจนครบานบอกว่าตำรวจออกหมายจับผู้ก่อเหตุ
แล้วสามคนซึ่งมีพยานยืนยันว่าสามคนนี้
เข้าไปรุมทำร้ายผู้ตายจนเสียชีวิต ชายชาวต่างชาติ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบสัญชาติอีกหนึ่งคนตำรวจ
กำลังติดตามตัวนะคะแล้วคาดว่าเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้ตายนั่นแหละ
เพราะว่ามีทรัพย์สินบางอย่างของเขาสูญหายแล้วก็สั่งให้สืบสวนหาสาเหตุอื่น
ประกอบด้วยเพื่อให้ข้อมูลปรากฏชัดเจนขึ้นค่ะ
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับทรัพย์ทรัพย์สินนะครับ
มีทรัพย์สินบางอย่างสูญหายแล้วก็ก็ยังมอบหมายให้กับฝ่ายสืบสวน
ดูในเรื่องของสาเหตุอื่นด้วยนะครับเพื่อ ให้ข้อมูลปรากฏแน่ชัด
เนื่องจากมีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้กระทำผิดเป็นชาวต่างชาติ
ทีนี้มีอีกคนนึงที่ผู้ต้องหาให้การซัดทอดนะคะก็คือผู้หญิงไทย
ตำรวจรู้แล้วว่าเป็นชาวราชบุรี
ผู้ต้องหาซัดทอดว่าเขาเป็นผู้สั่งการ
ตอนนี้ก็ต้องรอการสืบสวน
หาข้อมูลหลักฐานในส่วนนี้แล้วก็ว่ากันต่อไปนะคะ
สรุปตอนนี้เนี่ยก็ตามหาผู้ชายอีกคนนึงนะคะ
ที่เป็นชายชาวต่างชาติยังไม่รู้สัญชาติ
แต่ว่าร่วมกันในการฆ่าชายชาวไต้หวันคนนี้ค่ะ